ช่วงนี้อากาศร้อนที่คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาหน้าจอเยอะเหมือนกันนะคะว่า

สระน้ำบ้างหาแม่น้ำบ้างลงน้ำไปเล่นน้ำคลายร้อน
ก็ต้องเตือนภัยกันแหละค่ะเพราะว่าเวลาลงน้ำเนี่ย
มันเกิดทุกทีเลยสำหรับเหตุจมน้ำ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีใครที่จะโชคดีรอดชีวิตด้วยนะคะ
ไปดูกันเลยนะคะนี่ที่นครนายกค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครนายกพร้อมกับทีมแพทย์ไปตรวจสอบเหตุเด็กชายวัย สิบสี่ ปีจมน้ำเสียชีวิต
อยู่ในคลองท่าด่านในตะบนหินตั้งอำเภอเมืองนะคะ
ก็เป็นเด็กชายชื่อว่าเด็กชายธีรทรพายพายุอายุสิบสี่ปีเองค่ะ
ถูกนำร่างขึ้นมานอนอยู่ริมฝั่งสภาพเนี่ยสวมกางเกงขายาวไม่ได้สวมเสื้อ
ถามเพื่อนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุห้าคนเนี่ยนะคะไปล่องห่วงยางกันมาจากท้ายเขื่อนขุนด่านประการชน
ก็ล่องมาด้วยการคลายร้อนสนุกสนุกอะค่ะกับเพื่อนพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เด็กชายธีรทรเนี่ยกระโดดจากห่วงยางแล้วจมหายไปกับกระแสน้ำเลย
จนกระทั่งมีคนล่องเรือยางผ่านมาเด็กที่เหลือก็รีบขอความช่วยเหลือบอกเพื่อนจมน้ำครับช่วยหน่อย
เขาก็ช่วยกันงมร่างก็เอาร่างขึ้นมาได้ปั๊มหัวใจแล้วแต่ว่าไม่ทันการนะคะน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
ผมพวกผมไหลมาจากหน้าเขื่อนแล้วก็ไหลลงมามาห่วงยางกันสามอัน แล้วไอ้คนตายก็มากับคนนู้นผมมาคนเดียวอีกคนนึงมากับนี่
แล้วผมก็เข้านู่นกันผมบอกให้มันเข้านู่นแล้วมันไม่เข้ามันก็ไหลกันมาแล้วมันก็มากระโดดตรงนี้
กระโดดลงจากอะไร กระโดดลงจากห่วงยางแล้วเพื่อนผมก็ตามมาพอดึงมือแล้วมือมันมือมันหลุดเพื่อนผมว่ายน้ำมันก็แข็งเลยไม่ลงไป เพื่อนผมยื่นห่วงยางมาให้แล้วครับ

ก็เขาก็ไม่ได้จับเขาไม่จับเขาก็ จมหายไปเลย

เข้ามาแล้วเพื่อนผมเพื่อนผมตรงนู้นมันตะโกนบอกแล้วเขาก็กระโดด
กระโดดหาให้ใช้เวลานานไหมครับ
คือมากันห้าคนห่วงยางสามอัน แล้วก็ตอนจังหวะที่จมน้ำก็คือจะกระโดดไปหาเพื่อนที่อยู่ห่วงยางคนเดียว อืม
ครับแล้วกระแสน้ำมันแรงมากเพื่อนก็จับมือไว้แล้วแต่มันหลุดอืม
ห่วงยางไปให้แล้วก็ไม่ทัน กระแสน้ำมันเชี่ยวนะคะก็เลยจมหายไป
ซึ่งตำรวจสภเมืองนครนายกก็ประสานญาติผู้ผู้ตายนะคะที่อำเภอบางคล้ามารับศพค่ะ
รู้มาว่าน้องธีรทรที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่กับยายแค่สองคนเท่านั้นเอง ครับ
พ่อแม่เขาเสียชีวิตไปแล้ว อ่า ส่วนที่กำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรได้นำเรือออกค้นหาร่างของเด็กนักเรียนชายอายุสิบสี่ปีนะฮะ
พลัดตกลงไปในแม่น้ำปิงบริเวณท่าน้ำสรรเจ้าพ่อเสือตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง
แล้วก็จมหายไปแล้วก็มากับเพื่อนเพื่อนนักเรียนชายวัยเดียวกันครับ
คนก็รออยู่บนฝั่งด้วยอาการตกใจ
ตำรวจสพคลองขลุงสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนักเรียนชายหกคนไปดูผลการเรียนที่โรงเรียนในตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ขากลับชวนกันมาเล่นน้ำคลายร้อนตรงจุดเกิดเหตุอยู่
อยู่เด็กชายที่พลัดตกลงไปเนี่ย ก็ไหลไปตามกระแสน้ำหลังจากที่ลงไปเล่นน้ำกัน
เพื่อนพยายามว่ายน้ำตามไปช่วยแต่ว่ากระแสน้ำมันไหลแรงมากแล้วก็ลึกด้วย
เพื่อนก็หมดแรงก่อนต้องไหว้กลับเข้าฝั่งฮะ
ก่อนที่จะเห็นเพื่อนจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทีมกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
ก็ขอการสนับสนุนนักประดาน้ำจากกู้ภัยนครสวรรค์มา
แล้วก็มาค้นหาร่างเด็กนักเรียนชายที่ศูนย์หายไปนะฮะก็ต้องงมขึ้นมา
ค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่สุราธานีค่ะ
นักประดาน้ำจากมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานี
ก็ต้องช่วยกันดำน้ำค้นหาร่างของนายวินชัยวงพักดีวัย ห้าสิบสี่ ปีนะคะ
เป็นพนักงานขับรถธนาคารแห่งหนึ่ง
เขาลงเล่นน้ำแม่น้ำตาปีคลายร้อนค่ะที่บริเวณท่าน้ำวัดโพธาวาส
แล้วก็จมน้ำศูนย์หายไปเลย
กู้ภัยใช้เวลางมค้นหากว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
ถึงจะสามารถนำร่างของนายวินชัยขึ้นมาจากน้ำจากแม่น้ำตาปีได้สำเร็จ
สอบสวนก็รู้มาว่านายวินชัยเนี่ยมาร่วมงานชาปนกิจศพของญาติตัวเองที่วัดโพธาวาส
แล้วอากาศมันร้อนมากค่ะเลยตัดสินใจเดินออกมานั่งเล่นที่สาลาท่าน้ำกับญาติญาติ
แล้วก็ลงว่ายน้ำเล่นในแม่น้ำตาปีความกว้างเนี่ยสี่สิบเมตรเลยนะคะ
ทีนี้จังหวะที่กำลังว่ายน้ำกลับมาจะถึงสาลาท่าน้ำอยู่แล้วค่ะ
แค่สองสามเมตรเองนิดเดียวเองประมาณสักสามเก้าอะสองสามเมตรเนี่ยครับ
นายวินชัยจมน้ำหายไปเลย
ไหว้ในปณีก่อนกับไหว้ธรรมดาไปไหว้ตาก่อน
ไหว้กลับมาแกจะไหว้เนี่ยตรงส่วนน้ำขึ้นไปแต่แกไหว้ไม่รอดซึ่งแก
ซึ่งช่วงเช้าสักประมาณ สองเมตรได้มั้ง ครับช่วงเช้า ตรงไหนตรงนี้นะ
เจ้าเหล็กของหลงชั้น ครับประมาณ ถ้าประมาณสองเมตรได้ตั้งแกก็ลอยตัว อ๋อ
ตอนที่ผู้ตายลงไปว่ายน้ำนั่นแหละ
ไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือว่าเด็กนะอย่าประมาท
เรื่องของน้ำเนี่ยบางทีคิดว่าไม่เป็นไรหรอกไหว้ได้
พอลงไปแล้วเนี่ยเกิดเหตุบ่อยครั้งนะครับแบบนี้
ถึงเวลามันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยนะคะ